ไปดูผลงานของหน่วยพญาเสือกันหน่อยที่ไปตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่ป่านะครับ
ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กว่าแปดสิบเอ็ดไร่ครับคุณผู้ชมนะฮะ
ก็นำโดยนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรเข้าไปตรวจสอบจับกลุ่มผู้ที่บุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ซึ่งมีนางกระหนกวันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นเจ้าของครับ
หลังจากพบว่ามีการแพ่วถังป่าเพื่อให้เห็นนะฮะว่าป่านั้นมันเสื่อมโทรมแล้วก็อ้างว่าซื้อที่ดินเนี่ยต่อมาจากชาวบ้าน
ทั้งที่ข้อที่จริงแล้วเนี่ยไม่พบว่ามีการทำประโยชน์ในพื้นที่นี้มาก่อนครับ
ผู้นำเดินสำรวจแล้วก็นายสุนทรวิลาวันซึ่งเป็นบิดา
ซึ่งปัจจุบันก็เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีด้วย
ก็เป็นคนนำเดินสำรวจไปเมื่อครั้งเป็นสอสอที่ปราจีนบุรีก็รวมอยู่ด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
แล้วก็ส่งเรื่องต่อไปยังสารดีกาให้เพิกถอนตำแหน่งด้วย
กรณีนี้จะคล้ายกันกับกรณีของคุณปรินาไกรคุบนะครับ
ถ้าเกิดว่าสารประทับรับฟ้องก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีนะฮะ
แต่ว่าที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือทั้งสองคนพ่อลูกเนี่ยอาจจะไม่มีสิทธิ์เล่นการเมืองตลอดชีวิต
เช่นเดียวกันกับกรณีของนางสาวปรินานะครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเองก็ได้ลงพื้นที่ที่ดินที่เขาไม้ปล้องแล้วก็คลองไม้ปล้อง
ที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ตรงนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นส่วนของเขาไม้ปล้องแล้วก็คลองไม้ปล้องจากลำคลองเป็นสองส่วน
ซึ่งเพราะว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยมีการตั้งเสารั้วสีแดงขึงลวดหนามเอาไว้เป็นแนวยาวตลอดที่ดินที่มีข้อพิพาท
ก็คือห้ามไม่ให้ใครเข้าไปในบริเวณนั้น
มีต้นไม้เบนจพันธุ์ขึ้นผิดกับเมื่อครั้งตอนที่เจ้าหน้าที่กอรมนและป่าไม้เข้าตรวจสอบนะคะ
ครับทางด้านนายอนุทินชาญวิรากูลนะครับ
แต่ก็ขอให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกฎหมายครับ
ฐานะที่เป็นคนรู้จักกันก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเอาข้อมูลหลักฐานไปแก้ต่างให้ได้
ล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมามีบรรยายงานนะครับว่าสารได้อนุมัติออกหมายจับแล้วสี่คนครับ
แก่นายสุนทรวิลาวันนางสุมรางคันธามรมนายสมศักดิ์หีบเงิน
แล้วก็นายคณิตเพชรประดับนะครับ
ส่วนอีกสองคนที่ไม่ได้ออกหมายจับนั้นคือนางกระหนกวันแล้วก็นางสาวน้อยนะฮะ
จากเชื่อว่าไม่ได้มีพฤติการในการหลบหนีครับ
ก็ติดตามเรื่องนี้กันต่อไปว่าสารท่านจะว่าอย่างไรนะครับ